มาต่อกับเรื่องราวของเรื่องเล่าค่ะเกี่ยวกับจอมขมังเวศ
คุณผู้ชมค่ะขุนพันธ์เนี่ยทุกคนรู้จักแน่นอนค่ะ
เป็นตำรวจจอมขมังเวศนะคะในยุคนู้นเลย
ซึ่งบทบาทนี้นะคะคุณอนันดาเอเวอริงแฮมเนี่ยเขาเล่นมาจนถึงสิบปี
แล้วก็อย่างที่เล่าไปเมื่อวานนี้นะคะว่าขุนพันธ์ภาคสามเป็นภาคสุดท้ายค่ะ อ่า
ซึ่งดีใจมากที่บทบาทของตัวเองเนี่ยถูกนำมาปั้นเป็นโมเดลคุณผู้ชมด้านหลังเนี่ยค่ะ
เป็นรูปขุนอนันดาแต่เป็นเวอร์ชันขุนพันธ์
จริงนะคะโดยหลังจากที่ได้มารับบทนี้นะคะ
ลูกชายของท่านขุนพันธ์คุณผู้ชมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะได้มอบสร้อยเนี่ย
อันนี้ลูกชายนะคะมอบสร้อยคอซึ่งทำมาจากเหรียญของท่านให้เก็บไว้เป็นการส่วนตัว
อันนี้ไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะคะซึ่งเวลาเข้าฉากถ่ายทำหนังเรื่องนี้นะคะ
อนันดาก็จะพกติดตัวไว้ตลอดค่ะคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นเนี่ยค่ะ
เวลาติดขัดอะไรนะคะก็จะเอามากำไว้ที่มือนะคะแล้วก็นึกขอท่านในใจค่ะ
ขนาดเคยเกิดอุบัติเหตุในกองถ่ายก็กลับมาถ่ายทำได้ตามปกติค่ะบางวันเนี่ยลืมนะคะ
ถึงขั้นต้องให้คนขับรถนะคะขับเอามาให้เอ่อ

แบบทางครอบครัวท่านให้มาอะไรอย่างนี้

แล้วก็คุยกับท่านอยู่เรื่อยอะไรอย่างนี้ครับ

อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นของแบบ
มีค่าแบบเป็นพิเศษอะไรขนาดนั้น
แต่ว่ามันเป็นของที่ทางครอบครัวท่าน

ถึงขั้นแบบต้องให้แบบคนขับรถอะขับ
คืออนันต์เล่าหลังหลังฉากเนี่ยค่ะบอกว่าจริง
แล้วมันมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับขุนพันธ์เยอะมาก

คือเวลาท่านไปปราบโจรต่างซึ่งเป็นเสือยุคนั้นนะคะ

คือจะเอาอาวุธต่างเอาคาถาต่างมาฝึกฝน
แล้วตัวเองก็กลายเป็นคนจอมขมังเวศ
อย่างกริดที่ถือในรูปปั้นเนี่ยคือสมัยก่อนพี่น้อยเล่นเนี่ยนะคะ
แล้วก็คือเอามาถือเอามาใช้เป็นของตัวเอง

ใช่คุณผู้ชมนะคะก็เป็นเรื่องเล่า

ก็ปีหน้ามีนาคมได้ดูแน่นอนค่ะ
รับรองว่าถูกใจหนังคอบูแอคชั่นแน่นอนนะคะ